วันที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงที่คนร้ายก่อเหตุตั้งแต่เย็นเลยนะ
ตอนก่อเหตุใหม่ใหม่เนี่ยจนมาถึงช่วงค่ำมาอยู่ภายในห้างแล้วเนี่ยนะฮะ
จะเห็นว่ามีการถ่ายรูปตัวเอง
เซลฟี่นะลงเฟซบุ๊กนะครับ

ลงที่สังคมออนไลน์ของตัวเองนะครับ
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าระหว่างที่ เดินตามหาผู้คนในห้าง

ทีนี้พอคนร้ายเปิดเผยหน้าตัวเองเห็นตัวตนออกมาตั้งแต่วันก่อเหตุแล้ว
วันเสาร์ที่แล้วมีพนักงานของร้านขายโทรศัพท์มือถือร้านหนึ่ง

มาซื้อโทรศัพท์ที่ร้านของเขา

แล้วก่อนเกิดเหตุวันเดียวยังเอาโทรศัพท์มาซ่อมอยู่เลย
นี่ฮะ พนักงานขายโทรศัพท์มือถือที่ร้านนี้นะครับ
บอกว่าคนร้ายมาซื้อนะฮะโทรศัพท์มือถือที่ร้านของเธอนะครับ
พอเห็นหน้าแล้วเนี่ยจำได้เลยนะครับ

เพราะว่านอกจากจะเดินมาซื้อโทรศัพท์มือถือที่ร้านของเธอมาซื้อของที่ห้างแห่งนี้แล้ว
ยังเคยเห็นมาออกกำลังกายมาวิ่งอยู่หน้าห้างด้วย

ตอนที่คนร้ายมาซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ก็ดูปกติดีนะฮะที่พนักงานที่ขายบอกว่าจำได้นะ
ก็เหมือนกับคนที่มาซื้อคนอื่นทั่วไป
ก่อนวันเกิดเหตุก็มาที่ร้านมาซ่อมเพราะว่าบอกว่ามือถือเนี่ยชาร์จไฟไม่เข้า

มาเห็นข่าวโอ้โห ดูแล้วท่าทางตอนที่มาซื้อมาซ่อมก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูผิดปกติ

มาก่อเหตุแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแบบเหมือนคนละบุคลิกกันเลย
อยู่เลยว่าใช่เหรอเพราะว่าเขาไม่มีไม่มีเรื่องมากเลยนะ
แม้แต่ บุคลิกก็คือดีอะ
ก็แต่ละคนก็เจอเหตุการณ์แตกต่างกันไปนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เอาเป็นว่า
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ต่อเนื่องเก้ากุมภาพันธ์ตอนช่วงเช้าเนี่ย
คนร้ายคนนี้ก่อเหตุยิงผู้คนเสียชีวิตถึงยี่สิบเจ็ดศพที่เป็นผู้บริสุทธิ์
เจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนไม่รวมกับคู่กรณีของตัวเองอีกสองศพ
เป็นยี่สิบเก้าศพ บาดเจ็บอีกห้าสิบกว่าคน